พลเมืองดีจอดรถจะไปช่วยรถเก๋งคันหนึ่งที่ชนบารีเออร์อยู่

ก่อนขึ้นต่างระดับบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ที่เกิดเหตุพบศพนายเรวัตศรีนวลอายุ
เสียชีวิตอยู่ข้างรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ก็แม่เข้ามา
แบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยต้องต้องกระโดดหลบกันนะครับ

แล้วเสียหลักไปชนรถเก๋งสีขาว
เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่อไปนะครับ
แล้วก็ไปนำผลชนสูตรผู้เสียชีวิตมาด้วยครับ